แต่ป่ะความสวยหล่อทำไมหน้ามีการละไม้คล้ายคลึงกัน

เออแฝดนี่ใครนี่พี่เท่งหรือเปล่า

มองดีก่อนหน้าตาหล่อเหมือนกันเลยพี่โดมปกรณ์ลำ

ไปดูคู่แรกคุณผู้ชมค่ะพี่โดมปกรณ์ลำ

นี้ไม่รู้ว่าห่วงคุณภรรยาหรือว่าอะไรเขาไว้หนวดไว้เขา
เออช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะชาวเน็ตที่บอกเลยนะ
เฮ้ยนี่มันหล่อแบบพี่แท่งชัดเลยเนี่ย
เออเปรียบเทียบภาพกันหน่อยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
คล้ายไหมเอาให้ตัดสินใจกันเอง

คนก็ซุปตาตลกขั้นเทพเหมือนกัน
ไม้คล้ายดังกับฝาแฝดหล่อกันคนละแบบ
แต่ว่ามันแบบบังเอิญมุมมันคล้ายกัน

คือดูแล้วก็หล่อแต่หล่อคนละแบบ
แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน อ่าจริง

ถ้าพูดถึงแบบแฝดพี่แฝดน้อง
กับพี่หนูเล็กก่อนบ่าย ใครว่าไม่เหมือนเหมือนนะเหมือนมากนะคะ
คือต้องบอกว่าเป็นอีกคู่นึงนะที่น่าคล้ายกันมากนะคะ
โดยเฉพาะภาพตอนที่น้องยาย่าเนี่ยเล่นละคร
แล้วต้องอัพลุคผมสั้นแบบนี้คุณผู้ชม
ถึงกับมีแฟนคลับในโซเชียลจับไปเปรียบเทียบกับภาพของหนูเล็กนะคะ
บอกว่าคนที่หน้าเหมือนยายาที่สุดในโลกก็ต้องหนูเล็กกาก้านี่แหละค่ะ
ฝาแฝดกาสลองสองปีชัด
ชัดคือเคยไปสัมภาษณ์พี่หนูเล็กนะตัวจริงเขาก็น่ารักว่า
คือหน้าตาเขาจะมีมุมหวานคล้ายกับยาย่าอยู่เหมือนกัน
ก็สวยกันคนละแบบแล้วแต่ว่าใครจะมองยังไงมากกว่า
ไม่ว่าจะเป็นความแซ่บนะคะรวมไปถึงโครงหน้าด้วยนะคะ
นี่ถึงขั้นชาวโซเชียลบอกเลยนะคะว่า
คุณหญิงถ้าล้มฟาดไปไม่ต้องห่วงนะคะมีตัวตายตัวแทนแล้วค่ะ
แม้กระทั่งท่าเต้น ไม่เชื่อไปดูคลิปเลยค่ะ
ว่าทั้งคู่เต้นปั๊วขนาดไหนจัดไปจ้า
Pour toi. Bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines. โอ้ กินกัน
มานะคะโอ้โหไม่รู้ว่าใครจะฟาดกับใครนะคะ

มีอีกคู่นึงเขาบอกว่าคู่นี้มาวินส่งท้ายเหมือนกัน

ชาวโซเชียลเป็นคนตั้งข้อสังเกต
แล้วคุณสงกรานต์เป็นคนบอกเลยว่าเขาเหมือน เขาโพสต์ลงในไอจีแบบนี้ประกาศชัดๆนะนี่ไอจีสงกรานต์นะครับไม่ใช่ลุงพลทัก
กันจังไม่เกรงใจลุงเลย เหมือนไม่เหมือนคุณผู้ชมค่ะ เออตอนนั้นที่เป็นข่าวอะ

ถามจริงถามคุณผู้ชมเหมือนจริงไหม